แรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่าความดังเป็นเหตุจริง
สำหรับนักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชนณเวลานี้เจ้าของเพลง
ผู้สาวขาเลาะน้องลำไยหายทองคำ
แต่ดังได้แป๊บเดียวมีกระแสดราม่าตามมาติดเลย
ล่าสุดมีคนทำเฟซบุ๊กปลอมของเธอขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม
เป็นตุเป็นตะมีการตอบโต้กับบรรดาแฟนคลับของลำไยด้วยนะคะ
ซึ่งมันไม่ได้มีแค่เฟซบุ๊กเดียว
แต่มันมีหลายเฟซบุ๊คที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยนะคะ
ทำเอานักร้องสาวอยู่นิ่งไม่ได้
ต้องรีบโพสต์ชี้แจงแฟนคลับเป็นการด่วนผ่านเฟซบุ๊กตัวเอง
ของแท้ของจริงต้องชื่อว่าสุพรรษาเวทกามา
อันอื่นที่เด้งมาล้วนแต่เป็นของปลอมนะคะ
ซึ่งเธอก็ได้มีการตั้งแคปชั่นเตือนภัยนะคะว่า
ระบาดมากจ้าสวมรอยได้เนียนมากแบบนี้ไม่น่ารักเลย

ไอจีจริงมีอันเดียวคืออ้ายลำไยหนึ่งค่ะ
แฟนคลับผู้สาวขาล้อคนไหนลงไปกดติดตามผิดหรือเปล่า
ดูกันให้ดีนะคะถ้าเกิดว่าเจอแล้วก็สามารถที่จะ
รีพอร์ตได้นะคะแจ้งก็ได้ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ย เลย
ต้องบอกว่าโซเชียลมีเดียมันควบคุมยากจริง
แล้วที่เรานำเสนอข่าวคราวของผู้สาวขาเลาะหรือว่าลำไยหายทองคำในวันนี้เนี่ย
ก็เพื่อเป็นการเตือนภัยสังคมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
มิจฉาชีพมาในรูปแบบของโซเชียลมีเดียเยอะแยะเลย
มีการหลอกเอางงเอาเงินอย่างที่เราได้เคยนำเสนอไป
เยอะมากนะคะใบตอง ใช่แล้วค่ะพูดถึงเรื่องราว